เอามาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในหลายพื้นที่
มีพื้นที่สีแดงเขาต้องขออนุญาตเดินทางออกนอกจังหวัดเนี่ยนะคะ
ที่บุรีรำก่อนหน้านี้โอ้โห ฟักไข่ไว้แบบนี้เลย

สรุปตอนนี้ไข่แตกแล้วอะ พุ่งเลย
นายทัชกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
พร้อมด้วยนายแพทย์วิทิตสริทธีขออภัยนะคะ

หลังจากพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ทั้งที่บุรีรำไม่พบผู้ติดเชื้อตั้งแต่การแพร่ระบาดครั้งแรกเลยนะ
ปีหนึ่งที่ผ่านมาบุรีรำเขาไม่เคยมีเลยนะคะ

ผู้ติดเชื้อเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง ปี มาจากพัทยาชลบุรี
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งส่งอาหารในบ่อนการพนันค่ะ
มาดูไทม์ไลน์หน่อยนะคะมีความเชื่อมโยงกับบ่อนพนัน

เหมือนกับหลายพื้นที่ที่มีการแพร่เชื้อนี่แหละค่ะ
แล้ววันที่ยี่สิบหกธันวาคมเดินทางมาจากพัทยา
มาที่อำเภอนางรองขับรถมาเอง
มีผู้โดยสารมาด้วยกันอีกสามคน
เพื่อกลับบ้านมาดูแลคุณพ่อที่ป่วยหนัก
และพาพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลนางรอง
โดยผู้ติดเชื้อมีไทม์ไลน์ในอำเภอนางรอง
หลายจุดนะคะโดยหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรค
ติดต่ออำเภอนางรองสอบสวนโรค

รวมสามร้อยสิบสามรายโอ้โห
เพราะว่าไม่รู้ตัวเองไงคะว่าป่วย
แล้วก็ไปทั่วเลยเนี่ยนะคะ
มีกลุ่มเสี่ยงสูง สิบสาม ราย
เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างผู้สัมผัสทั้งหมด